ไปดูเรื่องของรถจักรยานยนต์ดีกว่าครับมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่ยาลานะฮะ
รถจักรยานยนต์เขาเสียนะขี่ไม่ได้ค่ะก็เลยเอาไปเข้าอู่
ใกล้ใกล้นั่นแหละแถวแถวบ้านช่างบอกว่า ปั๊มฉีดน้ำมันอะ
มันเสียอืมไปไปมามายังไงไม่รู้วันรุ่งขึ้นจะไปเอารถเนี่ย
โอ้โหถูกถอดชิ้นส่วนหมดเลยค่ะนะครับเป็นเรื่องเป็นราว
ถึงต้องให้ตำรวจมาเคลียร์ตอนนี้ก็ยังเคลียร์กันไม่จบนะฮะ
แต่นี่คือสภาพที่ท่านเห็นนะครับจะบอกว่าเป็นซากเป็นชิ้นส่วน
อะไรก็ว่าได้นะครับแต่ว่ารถจักรยานยนต์ของหญิงสาวที่ชื่อว่าจูน
อยู่ที่ยาลาเนี่ยเหลือแค่เนี้ยเขาก็เลยโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าเกิดข้อพิพาทกับร้านซ่อม
มอเตอร์ไซค์เอารถไปซ่อม คือจับหลักใหญ่ใจความได้ว่าตอนบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ขี่จักรยานยนต์จะไปทำธุระปรากฏว่ามันสตาร์ทไม่ติด
ก็เลยเอาไปซ่อมร้านแถวบ้านช่างดูอาการบอกว่าอ๋อปั๊มน้ำมันเสีย
แบบปั๊มหัวฉีดน้ำมันเสีย ต้องซ่อมประมาณค่าซ่อม หนึ่งพัน บาท
ก็เรียกเก็บเงินต้องไปซื้ออะไรค่ะแต่เธอบอกว่าโอ้โหมีแค่สี่ร้อย
เดี๋ยวค่อยมาจ่ายพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เอาตังค์มาให้
เขาก็ยังไม่ได้ซ่อมให้ก็คิดว่าเขาคงยังไม่ได้ซื้ออะไร
ตอนเช้าก็เลยให้เพื่อนโทรไปถามที่อู่ว่าเออตกลงเป็นยังไงรถเสียแบบไหนยังไง
ช่างก็บอกเหมือนเดิมปั๊มหัวฉีดน้ำมันเสีย
เพื่อนก็แจ้งช่างบอกว่าเอาซ่อมเลย
เดี๋ยวไปเอารถแล้วต้องใช้รถต่อไปธุระกันเดี๋ยวเอาเงินไปจ่าย
ตอนสายจูนกับเพื่อนก็ไปที่ร้าน
ปรากฏว่าไปถึงก็เหมือนภาพอย่างที่ท่านเห็น
คือช่างเนี่ยกำลังแกะกำลังถอดอยู่เลย
หน้าไปทาง ล้อไปทางอะไรไปทางอยู่แค่นี้อ๋อเหลือแค่นี้
ก็เลยตกใจมากถามช่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้รับคำตอบกลับมาว่าไอ้ทั้งวันทั้งคืนที่ผมลองแกะดูดูเนี่ย
ปรากฏว่ามันเสียอีกหลายอย่างครับ
ต้องซ่อมประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท

จูนก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้าแพงขนาดนี้ไม่ซ่อมอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าช่วยประกอบให้เหมือนเดิมหน่อย

แค่ประกอบร่างให้กลับมาเหมือนเดิม ใช่

งั้นคุณจูนก็ไปหารถกระบะมายกซากรถกลับไปเองก็แล้วกัน

ไม่ประกอบให้แล้วถ้าเกิดจะเอากลับไปแบบนี้เนี่ยนะ
จูนเองต้องจ่ายเงินให้กับร้านซ่อม สามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท
จูนก็เลยว่าเอ๊ะมันค่าอะไรบ้างเนี่ยก็เลยบอกไหนไหนช่างช่างเขียนบินหน่อยซิไอ้สามพันสี่ร้อยสามสิบบาทเนี่ยมันคืออะไร ช่างก็เขียน ครับ
มาค่ะ แบบนี้ค่ะ แจกแจงราคาแบบนี้ค่ะ อ่า ไหนอ่าไหนเราหยุดไว้ดูหน่อย นี่ไง อ่า ปั๊ม ฉีดเนี่ยสองพันสามหัวเทียนร้อยแปดสิบ แบตเตอรี่ใช่ไหมสี่ร้อยห้าสิบแบต อ่ามองไม่เห็น อ่า อ่านไม่ค่อยออกบางคำ อ่า อ่า เนี่ยเอาเป็นว่า ใครพี่ๆคนไหนเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
หรือว่าเซียนจักรยานยนต์บอกเราหน่อย อะไรมันเท่านี้ เนี่ยราคามันแบบนี้
ประมาณนี้ใช่ไหม อืม ค่ะ ก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจ่ายตามเนี้ยก็เนี่ยก็ยกรถ
ยกซากรถกลับไปเลย เนี่ย แต่ นี่คือไม่ได้ซ่อมนะคืออะไหล่เนี่ยซื้อมาแล้ว
ใช่ ก็ยกไปแบบนี้คุณจูนก็เลยบอก แต่ว่าคุณก็เอาไปจัดการเอง
งั้นแจ้งความดีกว่าสพเมืองยาลาเนี่ยแต่ร้อยเวรเขาบอกว่า
ไกลเกลี่ยกันดีไหมอะมันจะได้แบบจบแบบสบาย
ไม่ต้องไปเป็นเรื่องเป็นราวดำเนินคดีอะไรกัน แล้วตำรวจเข้ามา
ไกลเกลี่ยให้ ใช่ค่ะตำรวจก็ไปเจรจาให้ค่ะแล้วก็ ให้ประกอบรถให้
คุณจูนกลับขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วคุณจูนก็จะจ่ายค่าปั๊มน้ำมันหัวฉีดให้
ครับเนี่ยค่ะแต่ช่างก็เขียนบินมาเฉพาะค่าปั๊มน้ำมันหัวฉีด สองพันสามร้อย บาท
อ้าว เนี่ยตำรวจสายตรวจก็เลยเจรจากับจูนว่า ก็ยอมจ่ายค่าปั๊มน้ำมันไป สองพันสามร้อย บาท
เพราะจูนบอกว่าทีแรกบอกว่าพันหนึ่งไงเมื่อวานอะมาวันนี้พอบอก สองพันสาม
แล้วก็ตำรวจก็เลยว่างั้นจ่ายค่าแรงช่างไปด้วยห้าร้อย
รวมแล้วก็สองพันแปดครับเนี่ยแต่ช่างก็จะยังไม่ยอมประกอบรถให้นะคะ
อ่าแล้วก็บอกว่าค่าแรงห้าร้อยมันคือค่าแกะไม่ใช่ค่าประกอบ ไอ้ห้าร้อยคือค่าแกะ
ครับ เนี่ยค่ะถ้าจะประกอบกลับคืนเอามาอีกห้าร้อย
รวมแล้วนี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามพันแปด สามพันกว่าแล้วสามพันกว่าบาท
ใช่สองพันแปดบวกห้าร้อยก็เป็นสามพันสาม สามพันสามบวกอีกห้าร้อยเป็นสามพันแปด
ครั้งแรกเรียก สี่พันห้าร้อย ค่าซ่อม นี่คือแบบไม่ซ่อมเลยแค่ประกอบอย่างเดียวกับ ค่ะ
จ่ายค่าอะไรไปสามพันแปดโอ้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดยาลา
ก็เลยเดินทางไปหาคุณจูนนะคะที่สพเมืองยะลานะคะ
เธอก็เลยเล่าเหตุการณ์ระหว่างที่เจรจากันกับอู่ให้ฟัง
ค่ะ มาถึงที่สภนี่ก่อน แล้วเขาก็ตามมาก็เหมือนกับไก่เกลี่ยกันไม่ลงอะค่ะแล้วหมวดก็ถามว่าตกลงรถรถน้องเขาอะไรเสีย ช่างก็บอกว่า อะไรนะ หมวดถามว่าแล้วตกลงปั๊มน้องเขาเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าไม่ได้เสียปั๊มไม่ได้เสียแล้วตกลงแบตเขาเสียหรือเปล่า

อะไรหัวอะไรวงแหวนอะไรเนี่ยจูเรียกไม่เป็น
บอกว่าเออเนี่ยเสียเขาบอกว่าเอา

อะอืมก็ซื้อมาแล้วอะประมาณเนี้ยค่ะ
คือจะให้จูนรับผิดชอบไงของที่เขาซื้อมาแล้ว
ใช่เขาเหมือนจูก็บอกว่าเออจูไม่ยอมนะอย่างเงี้ย
คือตอนแรกตกลงกันแล้วตกลงกันแค่ปั๊มติ๊กก็คือเรายอมแล้วที่จะเสียปั๊มติ๊ก
เสียค่าปั๊มติ๊กทั้งที่เขาบอกตอนหลังว่าปั๊มติ๊กเราไม่ได้เสีย อืม
เขาแกะรถเราไปเรื่อยๆแล้วเขาวินิจฉัยแล้วเหมือนกับเขาซื้ออะไรมามามามาลองรถเรา
เราก็ต้องยอมจ่ายตังค์ให้เขาประมาณนั้นนะคะก็เลยตกลงกันไม่ได้เขาก็กลับไปนะคะ
แล้วก็หนูก็เลยคุยกับเนี่ยค่ะหมวดหมวดที่รับเรื่องก็เลยหมวดบอกว่าเออ
เดี๋ยวให้ตามไปตามไปที่ร้านนะแล้วก็ให้พาช่างไปอีกคนนึง
พอพาช่างไปอีกคนนึงก็บอกว่าเออให้ให้หนูอะเอาซื้อซื้อของที่ร้านเขาอะ
เฉพาะของที่มันของรถหนูเสียจริงๆคือจะให้ช่างอีกคนนึงไปประเมินด้วย
ซึ่งพอพาช่างไปถึงเขาไม่ให้ช่างดูอะไรเลยค่ะ

ไปเขาจะลองปั๊มเขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไรนะไม่ให้ไม่ให้คือ
มิสเซอรินกันนะคะก็คือช่างคือมาเล่าให้ฟังตอนหลังแล้วช่างก็ถามว่า

ใช่ค่ะใช่แล้วก็แล้วก็พอช่างเขาพูดเป็นภา
มุสลิมกันนะคะ ก็คือช่างเพิ่งมาเล่าให้ฟังตอนหลังแล้วช่างก็ถามว่าแล้วตกลง
รถน้องเขาอะไรเสียเขาบอกว่ากูยังไม่ได้แกะคือยังไม่ได้
รถอะค่ะอืมก็คือ ครูยังไม่ได้แกะก็หมายความว่าเขายังไม่ทราบว่าอะไรเสียด้วยซ้ำแต่เขาคือเขาไม่เรียกเก็บเงินจากหนูได้ยังไงไม่หนูไม่อยากได้อะไรหนูแค่อยากได้รถหนูกลับตอนเนี้ยคือหนูขอแค่ความยุติธรรมให้รถหนูกลับโดยที่แบบว่าถ้าเกิดว่าสมมติเขาเรียกหนูหมื่นนึงคือถ้าหนูจะเอารถกลับหนูก็ต้องไปให้เขาหมื่นนึงอย่างนั้นเหรอมันซึ่งมันยุติธรรมสำหรับหนูแล้วเหรอ อ่า
ฮะก็ทางตำรวจบอกว่าก็ช่วยอะไรมากไม่ได้กว่านี้นะคุณเขียนมาสอน
เพราะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีแพ่งแล้วทางอู่รถช่างซ่อมเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ให้รถคืน
อืม ถ้าจะเอารถคืนก็ไปเอาหมายเรียกมาไปฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีอะไรมา โอ้โห
กว่าจะจ่ายอย่างที่เขาบอก เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจูนบอกว่าซากรถก็ยังอยู่ที่ร้าน
นะฮะก็เลยทำอะไรไม่ได้นอกจากโพสต์เรื่องราวลงในสังคมออนไลน์เพื่อทั้งเตือนเป็นอุทาหรณ์
อ่าแล้วก็ร้องขอความเห็นใจขอความเป็นธรรมติดแฮชแท็กไม่มีใครช่วยอะไรจูนได้เลยเหรอ
คือจูนจะต้องจ่ายตังค์ตามที่เขาเรียกร้องมาทั้งที่จูนไม่ได้ผิดจริงเหรอ
จูนถึงจะได้ซากรถจูนกลับมาอะไรแบบนี้ นะครับ ก็มีคนมาแสดงความเห็นเยอะนะครับ อื ม
รวมทั้งแนะนำข้อกฎหมายอะไรด้วยนะ แต่ตำรวจในพื้นที่บอกว่ามันเป็นคดีแพ่งไปแล้วอะ ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ไปขโมยรถมาไงคุณเอาไปให้เขาซ่อม
แต่พอเขาเรียกราคามาแล้วมันตกลงกันไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้มันก็ต้องไปว่ากันทางคดีแพ่ง
แต่ถ้าไปฟ้องร้องเป็นคดีแพ่งเป็นคดีความเป็นปีนะกว่าเรื่องมันจะจบอะ อืม นั่นน่ะสิ อ่า